คุณผู้ชมครับไปที่บุรีรำกัน
ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำนะครับ
เขานำทั้งนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านไปร่วมกันปลูกนี่เลยดอกดิน
เพราะว่าดอกดินเป็นพืชท้องถิ่นของจังหวัดที่น่าอนุรักษ์ไว้
หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเคยเห็นดอกดินเป็นยังไง

โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำนะฮะท่านรองประภาสรักษาทรัพย์พร้อมด้วย
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยายคำนะครับ
คือพอบุญลือเทียนสิริและหัวหน้าส่วนราชการ

ไปร่วมกันปลูกดอกดินบนพื้นที่กว่าสิบไร่
ในโรงเรียนบ้านยายคำตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติ

ถ้าปลูกต้นดอกดินเต็มพื้นที่แบบนี้
ไร่ สวยนะเขียวขจีสวยงามแบบนี้นะครับ
ดอกดินถือว่าเป็นพืชประจำท้องถิ่นนะครับ

หรือว่าลวกรับประทานจิ้มกับน้ำพริกเลยนะฮะ

ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของดอกดินเขาด้วยนะครับ
พอโรงเรียนบ้านยายคำบอกว่าทางโรงเรียนก็แนะนำให้นักเรียน
ช่วยกันหน่อยลูกเอ้ยมาช่วยกันอนุรักษ์ดอกดินหน่อย
มาทำสวนป่าดอกดินภายใต้โครงการพลิกฟื้นผืนป่า
เพิ่มมูลค่าให้แผ่นดินตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ
แล้วก็ยังคิดค้นวิธีขยายดอกดินด้วยเมล็ดจนประสบความสำเร็จด้วย
ปัจจุบันสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้มากกว่า ห้าแสน ต้นบนเนื้อที่กว่า สิบ ไร่นะคุณ

โอ้โหนะฮะพร้อมเปิดให้บุคคลทั่วไปที่สนใจเข้าไปศึกษา
แล้วก็จัดทำพันธอกดินใส่ถุงขายให้ผู้สนใจทดลองนำไปปลูก
ซึ่งรายได้ทั้งหมดก็นำไปเป็นทุนการศึกษาพัฒนาโรงเรียนต่อไป
นี่โครงการอนุรักษ์พันธุ์ดอกดินนะฮะ
จากมีความสวยงามและดอกดินมีสรรพคุณทางยาด้วย

นำไปทำเป็นชาแก้เบาหวานขับร้อนแก้พิษในตัวเวลาช่วงเป็นไข้นะ
รวมทั้งอาการเจ็บคอนี่ก็ใช้ได้

เอามาทาแก้โรคผิวหนังบางชนิดได้ด้วยนะ
ดอกช่วยแก้แมลงสัตว์กัดต่อย

แล้วก็เอาดอกไปลวกจิ้มน้ำพริกกิน

น่าปลูกปลูกไว้แบบนี้ถือเป็นพืชเศรษฐกิจได้เลยนะ
สวยด้วยเอาไปทำขนมก็ได้ทำอาหารก็ได้ทำยาก็ได้
แล้วเป็นพืชคุมดินดูแลความชื้นของผืนดินด้วย
ได้ประโยชน์เยอะเลย ดีจริงๆดอกดินนะคะ